เขามาตามความคืบหน้าทางคดีแล้ว
มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนด้วย
บอกว่าพี่ชายเนี่ยถูกพบเป็นศพลอยแม่น้ำปิง
ตั้งแต่วันที่สองมิถุนายน
แต่คดียังไม่คืบหน้าเลยเพราะว่าทางครอบครัวเนี่ย เชื่อว่าถูกทำร้ายเป็นฆาตกรรมอำพลาง
นี่เป็นกล้องวงจรปิดนะที่น้องสาวบอกว่าเห็นพี่ชายเป็นครั้งสุดท้าย
ผู้ตายชื่อนายเกียรติศักดิ์ใจจีนะชื่อเล่นชื่ออามนะครับอายุสามสิบห้าปี
นี่คือช่วงเวลาหนึ่งนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับของคืนวันที่หนึ่งมิถุนายน
นะอาร์มเนี่ยเดินออกจากคอนโดที่พักหลังมช มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ในตะบนสุเทพอำเภอเมืองนี่ฮะก็จะเห็นว่าก็ดูท่าทางปกติดี
มีเป้สะพายหลังนี่ฮะแล้วก็เดินไป สายมือนี่นะฮะคุณอามที่เสียชีวิตนะครับ
มีกล้องอีกมุมหนึ่งเป็นมุมต่อเนื่อง จะเห็นอามเนี่ย เดินมาต่อ
มาคนเดียวนะฮะ ตีหนึ่งกว่าคืนวันที่หนึ่งมิถุนายน
แล้วก็ไปเจออีกครั้งหนึ่งก็คือไปพบศพของเขา
ที่บริเวณสะพานป่าเดือตำบลขัวมุง อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
ตอนเช้า วันรุ่งขึ้น ก็คือสองมิถุนายน
แต่ทีนี้ครอบครัวเขาติดใจเพราะว่าจากศพที่เจอเนี่ย
มีบาดแผลชะกันที่หางตาด้านขวา มีเลือดไหลเต็มศีรษะ
แล้วก็ใบหน้าไปหมดนะฮะมีบาดแผลฟกช้ำตามร่างกายอีกหลายแห่ง
นี่แหละที่ทำให้ญาติของเขาติดใจว่าเออ มันคือฆาตกรรมอำพรางหรือเปล่า
ถูกใครทำร้าย แล้วเอาศพโยนทิ้งน้ำหรือทำร้ายจนตกสะพานตกแม่น้ำหรือเปล่า
น้องสาวของผู้ตายนะครับชื่อกริตติพรนะฮะ มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
นี่ฮะเธอร้องไห้เลยนะ บอกนี่เกือบเดือนแล้ว
คือคดีของพี่ชายไม่คืบหน้าเลยเธอบอกเธอมั่นใจว่าพี่ชายไม่ได้กระโดดน้ำตาย
เพราะมันไม่มีแรงจูงใจอะไรเลยนะแล้วสภาพศพของพี่ชายที่เห็นเนี่ย
มันมีร่องรอยเหมือนกับถูกทำร้าย สันนิษฐานว่าจะถูกทำร้ายร่างกายจากที่ใดที่หนึ่ง
แล้วเอาศพมาโยนทิ้งแน่เพราะมันมีช่วงเวลาลอยต่ออยู่
เห็นตีหนึ่งกว่ามาเจอศพอีกทีคือตอนเช้าแล้ว มีข้อพิรุธอีกหลายอย่าง
น้องสาวบอกว่าจุดที่เจอศพมันเป็นตลิ่งน้ำตื้นเขิน เสื้อผ้าไม่มีดินโครน
ที่บ่งบอกว่าจมน้ำที่สำคัญคือพี่ชายชอบว่ายน้ำ
แล้วไม่ใช่แค่ว่ายน้ำเป็นนะฮะ ดำน้ำเป็นด้วย ค่ะ
น้องสาวบอกนี่เขาก็เลยติดใจสงสัยว่าเอ๊ะจมน้ำตายได้ยังไง
แล้วจุดที่เจอศพนี่มันไกลจากจุด จากคอนโดมาก
ถ้าคนจะฆ่าตัวตายเนี่ยต้องเดินไปไกลขนาดนั้นเหรอ
อันนี้อันนี้น้องสาวเขาตั้งข้อสังเกตนะ แล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ย ค่ะ
พบว่าหน้าผากเนี่ยเขียวช้ำเหมือนถูกทำร้ายด้วย ที่น้องสาวเขาบอกนะครับ
ทีนี้น้องสาวบอกว่าพี่ชายเนี่ยเป็นไกด์นะฮะส่วนมากจะรับนักท่องเที่ยวชาวจีนนะพี่ชายก็จะเป็นลักษณะ
แล้วก็เป็นนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์ด้วย
รับดูแลบ้านพักให้กับชาวต่างชาติด้วยเป็นเสาหลักของครอบครัว
กลายเป็นว่าตอนนี้ต้องมาเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ
หลังจากหายออกจากคอนโดเนี่ยน้องสาวบอกว่า
มีผู้ชายที่เป็นเพื่อนชายคนสนิทคนหนึ่ง ขี่จักรยานยนต์มารับตัวไปต่อ
ที่เห็นภาพเดินอะนะเธอบอกมีผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์มารับไปต่อ
และตอนนี้ผลการชนะสูตรศพอย่างละเอียดก็ยังไม่ออกมา
ผลการยืนยันอัตลักษณ์บุคคล ก็ยังไม่ออกมา
ครอบครัวก็เลยเหมือนกับโอ้โหตอนนี้มันมันรอไปหมดมันรอมาเป็นเดือนแล้ว
ทำไมคดีไม่คืบหน้าเลยเลยมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
พี่ชายเราก็ไม่ได้เปิดเผยคนคนนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยังให้เกียรติคนคนนี้ด้วย แล้วก็ด้วยนิสัยของพี่ชายเราถ้าไม่สนิท
หรือว่าไม่มีความสัมพันธ์หรือว่าไม่ได้
เป็นคนพิเศษอะไรจริงเนี่ย เราก็คิดว่าเขาอะไม่น่าจะพาเข้าคอนโดหรือเข้าออกเข้าออกตลอดอะค่ะไม่ถึงขั้นว่าอยากจะคุยค่ะเราเพียงแค่ว่าอยากอยากจะให้คนคนนี้ให้ข้อมูลเพราะว่า
ช่วยชี้แจงสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจนของพี่ชายให้หน่อย
และมีบาดแผลจากการจมน้ำซึ่งเธอบอกเธอยังไม่เคลียร์ นะข้อมูล
มีข้อมูลว่าวันเกิดเหตุเนี่ยพี่ชายเข้าออกคอนโดตั้งแต่เช้า
คือเข้าออกตั้งแต่เช้าสามสิบเอ็ดพฤษภาคม
ไปเจอศพนี่คือสองมิถุนายนตอนเช้านะครับ
น้องสาวบอกว่ามีสัญญาณการใช้โทรศัพท์ของพี่ชายเนี่ย
ที่ใช้มือถือหลังจากออกคอนโดเนี่ยตอนหนึ่งนาฬิกาสามสิบสี่นาที
คืนนั้นหนึ่งมิถุนายนแล้วก็ใช้มือถืออีกครั้ง
พบว่าใช้ที่ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่
นาฬิกาห้าสิบสองนาทีหนึ่งนาฬิกาห้าสิบสามนาทีด้วย
และอีกครั้งหนึ่งก็คือครั้งสุดท้าย สามนาฬิกาห้าสิบสามนาที
ซึ่งมันก็ชี้ชัดไม่ได้ว่าพี่ชายเนี่ยใช้เองหรือเปล่า
มันไม่มีกล้องวงจรปิดมากไปกว่าที่เจอแล้ว
เธอบอกไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรเนี่ยเธอพร้อมยอมรับ
แต่ต้องการให้ชัดเจนเพราะนี่มันจะเดือนหนึ่งแล้ว
หลักฐานจากวงจรปิดการใช้โทรศัพท์มือถือการแชทไลน์ครั้งสุดท้าย
หรืออะไรยังไงหรือพี่ไปกระโดดน้ำตรงไหนนะ
โทรศัพท์กระเป๋าเงินกระเป๋าสะพายที่พี่ใช้อยู่เป็นประจำตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอ
ถ้าทุกอย่างกระจ่าง เธอจะได้นำศพพี่ไปประกอบพิธีทางศาสนา ที่บ้านที่อำเภออมก๋อย
ตอนนี้พ่อกับแม่เสียใจมาก ทุกอย่างมันล่าช้าไปหมด
แล้วตัวเธอเองก็ต้องออกจากงานเพื่อมาเดินหน้าถามความเป็นธรรมเรื่องการเสียชีวิตของพี่ชาย
ด้วยเหตุที่พี่ชายว่ายน้ำเป็นแล้วก็เรียนดำน้ำแล้วก็ลักษณะนิสัยเขาเป็นคนละเอียดอ่อนโยน
ไม่ค่อยจะมีปากเสียงหรือว่าอะไรกับใครเลยไม่มีเลย
แล้วเป็นคนพูดไม่ได้กระชากหรือเสียงดังหรือว่ามีนิสัยหดร้ายค่ะ
พี่ชายจะโทรคุยกับแม่ตลอดเวลาแล้วก็ จะพูดกับแม่ว่าประมาณว่าจะกลับไปบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวลูกจะหางานใหม่
ไม่ได้มีเกี่ยวกับเครียดหรือเรื่องงานหรือว่าอะไรเขายังมีความแฮปปี้ในตัวเขา
เราอยากรู้หรืออยากทราบความคืบหน้ากระบวนการหลักการต่างด้วยค่ะ
เราอยากได้เป็นลายลักษณอักษรมากกว่าคำพูดค่ะ
มันสุดแล้วจริงเพราะว่าเวลามันผ่านมาหนึ่งเดือน เราไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงแล้ว
เราปรึกษาทุกที่เราเข้าหาผู้ใหญ่แล้วก็เราเราวิ่งเข้าหาตำรวจเราทำทุกอย่าง
แล้วด้วยความที่เราเป็นคนบ้านนอกทุนทรัพย์อะไรเราก็ต่ำ
เราไม่มีทุนทรัพย์ที่จะไปจ้างทนายหรือว่าอะไรเยอะๆเราก็อยากขอบคุณสื่อ
เพื่อเป็นแรงกระตุ้น ให้หน่วยงานหรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ช่วยให้คดีเราเนี่ยค่ะ ราบลื่นแล้วก็ เราแค่อยากได้ศพเนี่ยค่ะ
ออกมาทำพิธีอะไรเร็วเราก็จะจะไปทำงานไป
มาหากินอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้จุดหนึ่งที่น้องสาวเขาสงสัยเนี่ยคือเขาบอกก่อนที่พี่ชายจะไปพบเป็นศพอยู่ในแม่น้ำเนี่ย
มีหน้าผากที่มีรอยเขียวช้ำ ถามว่ารู้ได้ยังไงนะฮะ ค่ะ
เราได้คุยกับลูกพี่ลูกน้องของผู้ตายนะฮะสมมุติว่าชื่อคุณแพลวก็แล้วกัน
บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุที่ว่าไปเจอศพเนี่ยนะ สามสิบพฤษภาคมเนี่ยพี่อาร์มเนี่ยโทรมาหาเธอ บอกให้ช่วยหาสมุดบัญชีธนาคารให้หน่อย
จะเอาข้อมูลไปเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันของธนาคารที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือ เหมือนเหมือนกับมันล่มอะไรประมาณอย่างเนี้ย
ตอนนั้นเธอก็เลยให้เปิดวิดีโอคอลกันเพราะว่าต้องให้เขาดูว่าที่หยิบมาเนี่ยมันถูกเล่มไม่ถูกเล่มอย่างไร
นั่นแหละเธอบอกวันนั้นเนี่ยเธอสังเกตเห็นว่าหน้าผากของพี่อาร์มเนี่ยมีรอยเขียวช้ำ ตอนนั้นเห็นแล้วยังตกใจเลยยังถามว่าไปโดนอะไรมา
แต่เขากลับรีบเบี่ยงกล้องหนี บอกไม่มีอะไรไม่มีอะไรสบายดี ห้องมันมืด จนกระทั่ง อีกสองสามวันต่อมามารู้ข่าวว่าอาร์มเนี่ยเสียชีวิต
ก็เลยคุยกับ พี่สาวของผู้ตายอีกคนนึงนะ ว่าเออ พี่เขาบอกยี่สิบหกพฤษภาคมเนี่ยก่อนวันที่แพรวจะเจออีก พี่คนนั้นก็บอกเขาก็เห็นรอยเขียวช้ำที่หน้าผากของอาร์มอย่างชัดเจนเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นเธอจึงมั่นใจว่าที่อาร์มไม่ได้คิดสั้น นะไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องอะไรก็แล้วแต่เจอกันล่าสุดยัง
จะไปกินข้าวกันอยู่เลยเรื่องความรักอันนี้ไม่แน่ใจเพราะพี่ชายไม่เคยบอกให้ใครรู้ นะแต่เชื่อว่ายังไงซะเขาก็ไม่คิดสั้นฆ่าตัวตาย

การบวมอืดจากการจมน้ำก็ได้ ทรัพย์สินในตัวผู้ตายเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องมีกุญแจห้องพัก แต่ไม่เจอกระเป๋าสะพายเป้รองเท้าและกระเป๋าสตางค์ ซึ่งกล้องวงจรปิดที่เห็นเขาเดินออกจากคอนโดเนี่ยจะเห็นสะพายเป้มา จากประสบการณ์ที่มาช่วยเหลือคนจบตกน้ำจมน้ำเนี่ยนะครับ หรือว่าศพที่ลอยน้ำอยู่เนี่ยกู้ภัยบอกว่าคาดว่ารอยแผลบนใบหน้าเนี่ยน่าจะมาจาก
ไม่น่าไม่น่าได้ครับ มันเป็นรู สักครึ่งเซนได้เลย

นอกจากแผลตรงหัวมีแผลตรงอื่นไหมที่รอยฟกช้ำหรือว่ารอยอะไรไหม

ชัดสุดก็จะเป็นตรงคิ้วด้านขวา

เป็นรอยแตกแล้วก็เป็นรูครับ

ซึ่งลักษณะเหมือนว่าโดนของมีคมโดนของแข็งเนี่ยกระแทกเข้าไป
หรือว่าแบบมีอะไรที่แบบปักเข้าไปไหมครับ
อืมอันนี้พวกผมสรุปไม่ได้เนอะ

มันต้องเป็นหน้าที่ของนิติเวศเขา
พรุ่งนี้น้องสาวของผู้ตายจะไปถามความคืบหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
ไปยื่นเรื่องเอาไว้เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ
เราก็ถามไปยังตำรวจหน่อยนะฮะ
ตำรวจให้ข้อมูลบอกว่าหลังเกิดเหตุได้เรียกบุคคลใกล้ชิดกับผู้ตายเนี่ยมาสอบปากคำหมดแล้วนะฮะ

ตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ว่าสาเหตุการตายคือฆ่าตัวตายหรือฆาตกรรม

สพสรพีบอกว่ากำลังรอผลชนะสูตรอย่างละเอียดจากทางทีมแพทย์อยู่
เพราะฉะนั้นตำรวจขอชี้แจงว่าไม่ได้ทำงานล่าช้า
แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องทำงานควบคู่ไปกับทีมชนะสูตรของทีมแพทย์
ในเมื่อหนึ่งก็คือผลยังไม่ออกมาว่าใช่อามจริงหรือไม่เนี่ย
มันก็ยังไปต่อไม่สุดว่าตกลงแล้วเนี่ยมันจะยังไงต่อ